คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
นะครับ กับผมคิงพีรวัตรอัธนาคครับ
จากการทำธุรกิจเส้นทางตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จนะครับ
ธุรกิจที่เราจะพาไปพูดคุยนั้นเป็นธุรกิจถั่วลิสงแบบครบวงจรครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและมีตลาดรองรับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
ที่สำคัญสร้างความโดดเด่นด้วยจุดยืน พร้อมกับสโลแกนที่ว่า เรื่องถั่วเราถนัด
และตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าธุรกิจถั่วลิสงที่เรากำลังจะได้พูดคุยนี้กลายเป็นของซื้อของฝากที่สำคัญของจังหวัดน่านแล้ว
วันนี้เราพูดคุยกันครับกับคุณอารีเพชรรัตน์นะครับ ผู้บริหารบริษัทบ้านถั่วลิสงจำกัดครับ
คุณอารีสวัสดีครับ คุณอารีครับ ตอนนี้เห็นบอกว่าบ้านถั่วลิสงนี่กลายเป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยวมองหาแล้วก็ต้องการซื้อมาเป็นของฝากกันเยอะมาก สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณอารีได้เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าภาพรวมของธุรกิจของเราเนี่ยเป็นยังไงเพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในบริษัทบ้านถั่วลิสงจำกัดเนี่ยแล้วก็หาซื้อหรือว่าวางขายที่ไหนบ้างครับ
บ้านถั่วลิสงก็เราเป็นเกษตรแปรรูปครบวงจรนะคะ เราเป็นทั้งผู้ปลูกผู้แปรรูปผู้จำหน่ายถั่วลิสงนะคะ
มีเครือข่ายตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเราดำเนินธุรกิจแบบเกษตรเกื้อกูลค่ะ
ต้นน้ำเรามีครอบครัวเกษตรกรนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวที่อยู่ทั้งในและก็นอกน่านนะคะ
ปลูกถั่วลิสงให้เรานะคะ ส่วนกลางน้ำเราก็จะมีเครือข่ายกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ รอบๆอำเภอเมืองน่านประมาณร้อยกว่าครอบครัวที่ช่วยเราคัดถั่ว
แล้วก็ปลายน้ำเรามีเครือข่ายผู้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
เราเรียกว่าเครือข่ายคลัสเตอร์เกษตรแปรรูปน่านนะคะ ที่มาอยู่รวมตัวกันเพื่อช่วยกันหาช่องทางทางการตลาดทั้งออฟไลน์ออนไลน์
ในส่วนของบ้านถั่วลิสงเองเนี่ยเราแปรรูปผลิตภัณฑ์ถั่วลิสงแปรรูปภายใต้สองแบรนด์ก็คือแบรนด์บ้านถั่วลิสงแล้วก็แบรนด์นันทบุรีนะคะ
รวมๆแล้วอะประมาณ สามสิบ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มี จำหน่ายทั้งออฟไลน์ก็คือหน้าร้านบ้านถั่วลิสงเองนะคะ ครับ อืม
แล้วก็ฝากขายตามสถานที่ท่องเที่ยวร้านของฝากที่อยู่ภายในน่านนะคะ นอกน่านก็จะมีบาง บางพื้นที่ตามแต่ว่าแบรนด์เนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำนะคะที่เป็น Product ที่เป็น Best Seller ของเราก็คือถั่วคั่วทราย อื
ฟังแล้วท้องร้องเลยครับเนี่ยอยากลองชิมเลยครับ ก็จะเห็นว่ามี สามสิบ ผลิตภัณฑ์เลย แล้วก็มีความหลากหลาย ครอบคลุมครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหมครับ ค่ะ
ธุรกิจที่ทางบ้านถั่วลิสงตัดสินใจดำเนินการแบบครบวงจรเนี่ยครับ ตรงจุดนี้มีแนวคิดหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยสิครับ
หลังจากที่เราดำเนินธุรกิจมาระดับหนึ่งอะนะคะ เราก็พบว่าถ้าเราอยากจะเติบโตแบบยั่งยืนนะคะ เราควรที่จะต้องให้ความสำคัญกับ สาม เรื่อง
เรื่องแรกก็คือการที่ธุรกิจเติบโตโดยไม่มุ่งเน้นแต่เรื่องของกำไรเป็นอย่างเดียว เรื่องที่สองคือการร่วมสร้างแล้วก็พัฒนาชุมชนสังคมที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะคะ
เราคงทราบอยู่เป็น เศรษฐกิจ ชีวภาพนะคะอืม ครับ

ธุรกิจเนี้ยคือเป็นการสืบสานตำนานความอร่อย
แล้วก็ส่งต่อภูมิปัญญาในการผลิตจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
ผมเห็นในเว็บไซต์มีข้อความนี้แปะเอาไว้ชัดเจนเลยครับ
อยากให้เล่าที่มาของตำนานดังกล่าวหน่อยครับ
ว่ามีที่มายังไงครับ คุณอารีครับ
โรงงานถั่วลิสงซินกวงน่านนะคะ
ก็ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ
โดยคุณพ่อบุญช่วยแหวจกูลปัญญานะคะ
ซึ่งในช่วงเวลานั้นใน สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีก่อน

รับซื้อถั่วลิสงจากเกษตรกรในน่านนี่แหละค่ะ ส่งไปยังภาคกลาง

ถูกซื้อในราคาที่ค่อนข้างจะไม่เป็นธรรม

เกษตรกรก็จะรายได้น้อยนะคะ
ก็เลยคุยกันว่าเออเราน่าจะตั้งโรงงานแปรรูปขั้นต้น
อาจจะแบบว่าต้มตากแห้งแบบนี้ค่ะ
แล้วก็แปรรูปแล้วมันก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น
นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราตั้งโรงงานถั่วลิสงซินกวงน่าน
จากนั้นก็จะมีตัวแทนมา มาเห็นสินค้าแล้วก็เห็นว่ามันมีคุณภาพ
ก็เลยเริ่มที่จะส่งออกผ่าน trader
หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รุ่นลูกก็เข้าไปรับช่วงกิจการ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พวกเราก็เลยเริ่มทำถั่วลิสงแปรรูป
เพื่อที่จะเพิ่ม เอ่อ ช่องทางการจำหน่ายภายในประเทศให้มากขึ้น
สามีพี่นะคะ แล้วก็พี่เอง เนี่ยครับ
ไม่ได้จบมาทางด้านการบริหารธุรกิจ

ไม่มีความรู้เรื่องบัญชีการเงินนะคะ เรา

ตอนนั้นธนาคารกรุงเทพก็เข้ามาแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ
ก็คิดว่าสิ่งสำคัญคือเราจะต้องหันหน้าเข้าคุยกัน
เราก็นำเสนอแนวทางที่เราสามารถทำได้
ธนาคารกรุงเทพก็ยังช่วยในเรื่องของการให้โอกาสชักชวนเข้าเวิร์กช็อปอบรมนะคะ
ความรู้ด้านตลาดก็ดีบัญชีการเงินนะคะ
แล้วยังให้โอกาสในการไปขายสินค้าในงานแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ที่ทางธนาคารจัดขึ้นนะคะ ในโอกาสต่างๆ
ซึ่งก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดทำให้ลูกค้ารับรู้สินค้าจากท้องถิ่นมากขึ้นนะคะ
รวมถึงการให้โอกาสแบบนี้ค่ะ ที่วันนี้เราได้มาพูด คุยกันครับ
ก็คือให้ช่องทางในการที่เราประชาสัมพันธ์ธุรกิจของเรานะคะ ก็น่าจะทำให้เราได้รับการเหมือนกับเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีมากที่เรามีพี่เลี้ยงนะคะคอยช่วยเราตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ผมเชื่อว่าคนที่ได้ฟังนี่ก็จะได้รับประโยชน์อีกมากมายเหมือนกันเลยครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรากำลังจะทำธุรกิจหรือกำลังทำธุรกิจอยู่เนี่ยจะมีแนวทางมีวิธีการในการปรับตัวอย่างไร
เพราะว่าแน่นอนว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่เสมอใช่ไหมครับ
อย่างที่คุณอารีบอกครับว่าคือณวันนี้ธุรกิจเราขยายตัวแล้วก็เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งครับ
จนมีสโลแกนบอกว่าเรื่องทัวร์เราถนัด อะไรคือจุดเด่นของแบรนด์เราครับ คุณอารีครับ
ที่แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆนะครับ
ถั่วลิสงเนี่ยเป็นพืชที่เรา เอ่อ ดูแลมาตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนาะ สี่สิบ กว่าปีแล้ว
เราทั้ง ปลูกเองแปรรูปเองนะคะ ขายเอง นั้นเราก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเลยครับ
ถ้าถามว่าเราต่างกับคู่แข่งยังไงเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะไปสามารถแข่งกับใครได้
ครับ คือเราพยายามที่จะดูว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหน เราปรับแก้จุดอ่อนของเรา
เราจะทำยังไงให้เขามีมูลค่าสูงขึ้นให้ได้มากที่สุดนะคะ
เราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่คือการพยายามจะปิดรอยรั่วปิดจุดอ่อนของเรา
แล้วก็พัฒนาทีมงานของเราให้มีความรู้ให้มีทักษะนะคะให้มากขึ้น
ที่สำคัญคือเราพยายามจะวิ่งตามตลาด พยายามที่จะผลิตสินค้าหรือขายตามตลาดที่มีอยู่
เราคิดว่าแค่เราทำแค่นี้ค่ะ เราก็น่าจะเติบโตใช้คำนี้ดีกว่า เราคงไม่ได้ไปชนะใครอะค่ะอืม
เพียงแต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าเราดีขึ้นทุกๆวัน เราดีขึ้นทุกๆปี เราก็เติบโต และสิ่งที่ทำให้แตกต่างก็คือเราพยายามที่จะโฟกัสตัวเองให้มากที่สุด ครับ
พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาที่คุณทำองค์กรของคุณได้ดีขึ้นดีขึ้นในทุกภาคส่วนน่ะ คุณก็จะแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด แค่นี้เองอะค่ะ
ดีจังครับ คือได้แนวคิดในการทำธุรกิจด้วย เผลอๆนี่คือปรับใช้ในชีวิตได้ด้วยนะครับ คือโฟกัสที่ตัวเราและทำทุกวัน ให้ดี พอทุกวันดีปุ๊บก็จะกลายเป็นช่วงปีที่ดี เป็นช่วงเวลาหลายสิบปีที่ดี และธุรกิจเราก็จะเติบโตไปได้เรื่อยๆ ใช่ค่ะ ใช่

เปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้เราตัดสินใจว่าธุรกิจบ้านถั่วลิสงซึ่งก็มีอายุยาวนานมาหลายสิบปีเนี่ยมีโอกาสโตต่อไปได้มีตลาดที่ขยายเพิ่มเติมได้ครับ
ช่วงหนึ่งที่ เอ่อ เรามาอยู่เมืองน่านใหม่ๆอะนะคะ ก็จะมีญาติๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวหานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนกลับบ้านเขาก็จะถามว่ามาเมืองน่านต้องซื้ออะไรกลับบ้าน เราก็เลยคิดว่าเรามีถั่วลิสงอยู่ในโรงงาน มีคุณภาพที่ดี มีกระบวนการผลิตแปรรูปที่มาตรฐานส่งออกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีช่องว่างทางการตลาดตรงนี้อยู่ ก็เลยตัดสินใจที่จะลอง ตอนที่เริ่มต้น
เข้าสู่กระบวนการเหมือนคนอื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการตลาดใดๆ เราก็ลงทะเบียนเป็น โอ ท็อป นะคะ เป็นสินค้า โอ ท็อป เข้าสู่การพัฒนาอบรมกับทางพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากทั้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัครับ ดนะคะ

เห็นแล้วว่าเป็นจุดที่เหมาะสมกับเราก็เริ่มเปิดร้าน พอเราเปิดร้านเราก็เริ่ม เอ่อ ขยายธุรกิจไปช่องทางออนไลน์ที่มากขึ้นค่ะ
ไม่ได้มี เอ่อ เครื่องจักรเครื่องมือที่ทันสมัย
รวมถึงน่านเองเนี่ยก็ไม่มีสถาบันที่อย่างเช่นอุทยานวิทยาศาสตร์
ต้องส่งให้จังหวัดอื่นช่วยแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็ทำด้วยกระบวนการแปรรูปขั้นต้นที่เรามี
แต่มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย
เป็นแนวคิดที่เป็นเป้าหมายของเรา เป็นตลาดในอนาคตของเรา
ที่เราอยากพัฒนาไปนะคะ นอกเหนือจากการเพิ่มช่องทางออนไลน์
นะคะ ก็คือถั่วลิสงที่เป็นถั่วลิสงเม็ดดิบนะคะ เม็ดคั่วเม็ดป่นเนี่ย
สามารถที่จะนำไปขายในร้านอาหารโรงแรมนะคะ หรือว่าครัวต่างๆได้ค่ะ
นี่คือฉายภาพให้เห็นอนาคตเลยนะครับเนี่ย
เราต้องขยายเครือข่ายคนที่จะมาร่วมกับครอบครัวของเราเพิ่มไหมครับ
เครือข่ายเกษตรกรที่จะมาร่วมแปรรูปสินค้ากับเรา
เนี่ยครับ แน่นอนค่ะ จริงๆแล้วเรายินดีมากนะคะ
เราอยากให้เกษตรกรไทยหันมาปลูกถั่วลิสง
เนื่องจากว่าถั่วลิสงเป็นพืชบำรุงดิน
แต่มันก็มีอุปสรรคอย่างเช่นถั่วลิสงเนี่ยเป็นเกษตรประณีต
เกษตรประณีตแปลว่าจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานคนในการเก็บเกี่ยวนะคะ
ในการสลัดเมล็ดออกจากรากต้นหรือว่าเด็ดออกแบบนี้ค่ะ
ก็จะต้องใช้แรงงานคน ก็จะไม่ง่ายเหมือนพืชเศรษฐกิจ
ที่สามารถที่จะใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวเลยแบบนี้
มันก็เลยทำให้เกษตรกรบางส่วนรู้สึกว่าต้นทุนสูง
เนื่องจากว่าต้องมีแรงงานมาช่วยนะคะ
แล้วก็เขาเรียกว่ามันย่อยนะคะ
คนเมืองภาษาเหนือเขาเรียกมันย่อย คืองานมัน ละเอียดนะคะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนแนวคิด
หรือว่าอาจจะต้องเชิญชวนให้เขาค่อยๆปรับเปลี่ยนมาปลูกของเราบางส่วน
ทดลองกันดูก่อนแบบนี้ค่ะ
อยากให้คุณอาลีได้แชร์เคล็ดลับของการทำธุรกิจจนเติบโต
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับบรรดาผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยครับ
อย่างแรกเลยตลอดที่ที่เราคุยกันเนาะน่าจะ
เวลาที่เราเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วเราก็จะเอามาลงมือทำอะค่ะ
เราจะค่อยๆเรียนรู้ เพราะว่าเราเริ่มต้นมาจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลย
เรื่องตลาดเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัวเรามาก เรื่องบัญชีเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ
เราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่ะ ทุกอย่างก็ใช้เวลา
แต่เวลาที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดว่ามันทำให้เราเกิดความแตกต่าง
คือเราลงมือทำในสิ่งที่เราคิดนะคะ
เราค่อยๆทำอย่างมีเป้าหมาย แล้วเราก็ทำต่อเนื่องทุกๆวันทุกๆวันนะคะ
พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วอะสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ยากมาก
มันไม่ได้เกินกว่าที่คนอื่นทำได้อะนะคะ
เพียงแต่ว่าเราเป็นพวกที่ทำอย่างมีจุดหมายแล้วแล้วตั้งใจทำไปเรื่อยๆ

พอเราหันกลับมาอีกทีนึงเราเลยคิดว่าเราก็มาไกลจากจุดที่เราเคยเป็นมากเลย
ได้เห็นแนวคิดแล้วก็วิธีการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมากๆครับคุณอารีครับ
แน่นอนครับ ย้ำอีกครั้งว่าการจะทำธุรกิจนั้น เราต้องเรียนรู้ ลงมือทำ และต้องมีความอดทน มีวินัย
ที่สำคัญก็คือวันนี้บริษัทบ้านถั่วลิสงเนี่ยที่เติบโตมาได้และจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ
นี่คือเน้นโฟกัสตัวเราเป็นหลัก ดูตัวเรา ดูแลลูกค้าของเรา ดูบรรดาคนที่มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องกับเรา
เหมือนที่คุณอารีได้บอกเอาไว้นะครับ ทุกคนบอกว่าคือสินค้าจะดีได้ผู้ประกอบการต้องดีด้วย
แล้วก็ยึดแนวทางในพื้นที่ธุรกิจเล็กๆ ที่เรากำลังจะค่อยๆเติบโตเนี่ย
การเปลี่ยนคู่แข่งให้มาเป็นมิตร อันนี้น่าสนใจมากๆครับ
และวันนี้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า บริษัทบ้านถั่วลิสงนั้น คืออีกหนึ่งตัวอย่างของธุรกิจที่ครบวงจรอย่างแท้จริง
ตั้งแต่การปลูก แปรรูป จัดจำหน่าย และก็มีการกระจายรายได้ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ทั้งหมดนี้ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมสินค้าของบริษัทบ้านถั่วลิสงนั้นถึงได้รับการยอมรับ
และกระแสตอบรับดีมาก เหมือนสโลแกนเลยครับว่าถ้าเรื่องถั่วเราถนัดก็ต้องบ้านถั่วลิสง
วันนี้ครับขอบคุณมากๆครับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณอารีเพชรรัตน์ผู้บริหารบริษัทบ้านถั่วลิสงจำกัด
ที่ได้มาแบ่งปันและก็แชร์ความรู้นะครับ ขอบคุณนะครับ

คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธ